อีกหนึ่งคลิปถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากบนสังคมออนไลน์เช่นเดียวกัน
มีชาวเน็ตเขาแชร์ตำรวจทางด่วนเนี่ยขับตามรถบัส
ขับตามเสร็จมีการกระชากโทรศัพท์เกิดขึ้น
ชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

นี่คือคลิปเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมที่ตำรวจทางด่วนรายหนึ่ง
เรียกให้คนขับรถบัตรจอดรถบนทางด่วนย่านแจ้งวัฒนะ
ก่อนที่จะกระชากมือถือจากคนขับ
จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนสื่อโซเชียลจำนวนมากค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ชี้แจงว่าคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งตำรวจรายนี้ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยได้ขับขี่จักรยานยนต์ไล่ติดตาม
ตักเตือนรถบัสที่วิ่งทางช่องจราจรทางขวาจะทำให้เกิดการจราจรติดขัด
ก็เลยเกิดการถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้เรียกตำรวจทางด่วนที่ปรากฏในคลิป
มาสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมหรือว่าหน้าที่
หากพบว่าทำเกินกว่าเหตุจะมีขั้นตอนดำเนินการทางวินัย
ส่วนกรณีที่มีการเรียกตรวจสอบบัตรมะคุเทศนั้น
ยืนยันว่าตำรวจสามารถตรวจสอบได้ทุกเรื่องเพื่อความปลอดภัยหรือป้องกันเหตุค่ะ
ทางนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอบคุณประชาชนนะคะที่มีการส่งคลิป
หรือข้อมูลของการทำงานของตำรวจมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพื่อเป็นข้อมูลในการปฏิรูปตำรวจนะคะ
แต่หากจะส่งข้อมูลมาต้องตรวจสอบให้ดีอย่าบิดเบือนค่ะ
เช่นนั้นจะทำลายขวัญและกำลังใจของตำรวจได้นะคะ